มาดูภาพที่เขามีการแชร์ในโลกโซเชียล
แล้วก็ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อวานนี้ด้วย

แต่คนที่มาใช้สะพานลอย
แทนที่จะเดินได้อย่างปลอดภัย
จริงจะเดินขึ้นสะพานลอยข้ามตามปกติ
แต่คราวนี้ขึ้นสะพานลอย

เราท่ามุดเหมือนกันเลย

เพราะมันมีสายไปขวางอยู่คุณผู้ชม
แต่อันนี้คือบรรยากาศของเมื่อวานนะคะ
เพราะว่าพอภาพนี้มันแชร์ในโลกโซเชียล

เจ้าหน้าที่จากกองทัพเรือแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

จุดบริเวณหน้าวัดกรยานมิตร
ที่ถนนอรุณอมรินซอยหกนะคะ
แขวงวัดกัลยาเขตธนบุรี

ที่เขาต้องคอยมุด

ได้ไปคุยกับเด็กที่เขามุดอยู่ตรงนี้นะคะ
คือวัดกรยานมิตรน้องเขาเรียนอยู่โรงเรียนวัดกรยานมิตร
เขาบอกว่าหนูก็กลัวหนูก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือสายอะไร

ถ้าเกิดฝนมันตกมาแล้วจะทำยังไง

เหมือนอะไรนะเล่นโดดหนังยางนะ

ทีนี้ค่ะตอนนี้ชาวบ้านสามารถใช้งานสะพานลอยนี้
ได้ปกติทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ
โดยพันจ่าเอกอันนบภัยบูลช่างสื่อสารทางสายไฟ
กรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ

บอกว่าได้รับการประสานมาจากทางเขต
มีก่อนจะสร้างสะพานลอยอีก
ทีนี้ทางกองทัพเรือยังไม่ได้รับหนังสือ

เพราะว่าถ้าเกิดได้รับหนังสือจะรีบมาตัดสายดังกล่าวทันทีเลย
ชาวบ้านที่เขาอยู่บริเวณนี้เขาก็รู้นะคะ
อย่างคุณสำสำเริงปฐุมอายุ ห้าสิบสี่ ปี
เขาก็บอกว่าส่วนตัวรู้นะว่าเจ้าสายนี้มันไม่เป็นอันตราย
แล้วสะพานลอยยังไม่เปิดให้ใช้บริการอย่างเป็นทางการ
แต่อนุญาตให้ประชาชนใช้ก่อนได้
ส่วนใหญ่คนที่จะเดินขึ้นสะพานลอยก็จะมีนักท่องเที่ยวมีนักเรียน
แต่ที่ผ่าน มายังไม่ เคยมีใครได้รับ อันตรายก็มี แต่ว่า คนขึ้นไปแล้ว
คือแปลว่าอะไรสะพานนี้มันเสร็จแล้วแหละ

เพราะว่าพอไม่มีป้ายมาติดคนก็คิดว่าเดินได้ก็ข้ามปกติ
แต่ปัญหาที่มันติดอยู่คือเขายังไม่ได้จัดการเรื่องสายที่มันพาดผ่านอยู่ด้านบนไงคะ
ทีนี้ค่ะพอเขตธนบุรีก็ชี้แจง

ทางการไฟฟ้านครหลวงมีการส่งหนังสือ
บอกว่าให้ช่วยเคลียร์สายสื่อสารทั้งหมดหน่อย

ดำเนินการไปแล้วเหลือหกเส้นค่ะ
ก็คือเป็นหกเส้นที่พบบนสะพานลอยทั้งสองฝั่งนี่แหละ
ฝั่งหนึ่งคือฝั่งวัดกรยานมิตร
มีสายไฟของทางสำนักระบายน้ำ
แล้วก็กรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ
ส่วนฝั่งตรงข้ามวัดเป็นของกระทรวงกลาโหม
แล้วก็หน่วยงานเอกชนอีกสามแห่งนะคะ
ฟังเสียงผอเขตธนบุรีหน่อยค่ะ
คือหนังสือไปล่วงหน้าตั้งแต่เริ่มการก่อสร้างแล้ว
ตอนที่เราสำรวจน่าจะประมาณไม่ถึงสองปีครับ
ประมาณสักเจ็ดแปดเดือนก่อนก่อนงานเราจะเสร็จเนี่ย
เราก็แจ้งไฟฟ้าอีกครั้งว่ายังมีสายที่ติดค้างอยู่นะ

ซึ่งเขาก็รับปากแล้วว่าเขาเร่งรัดแล้ว
เมื่อเช้าเนี่ยทางหน่วยงานราชการมาดำเนินการตัดต่อเองหมด
ส่วนของสายสื่อสารเอกชนอีกสามเส้นเนี่ย
เราได้ประสานกับทางการไฟฟ้าให้มาช่วยดู
ซึ่งก็ให้ความเห็นว่าระบบการเกาะเกี่ยว
ซึ่งต้องได้รับญาตการไฟฟ้าทำให้ถูกต้องตามระเบียบ
แล้วฝั่งการไฟฟ้าก็ได้แจ้งทางสายสื่อสารเอกชนนี้ไปแล้วเมื่อสองเดือนก่อน
ดังนั้นเขาให้ความเห็นว่าถ้ามันเป็นอันตรายเนี่ย
ก็อยากให้ทางผู้อำนวยการเขตเนี่ยดำเนินการตามหน้าหน้าที่ได้เลย ซึ่งเราก็ได้ตัดสินใจว่าโทรไปหาบริษัททูซึ่งเป็นใหญ่สุด เขาก็ให้ความเห็นว่าถ้ามีความจำเป็นจริงๆ ก็อยากให้ทางผู้อำนวยการเขตเนี่ยช่วยตัดให้ก่อน พอเรา
ตัดเสร็จปั๊บทางกศธชก็ส่งเจ้าที่มาดู
แล้วก็ได้ประสานแจ้งให้หน่วยงานของอีกสาม สามเส้น
นี้มาดำเนินการต่อเข้าระบบเหมือนเดิม
ก็คือเท่ากับตอนนี้คือทางเขตจัดการก่อนเลย

เขาใช้เวลาในการตัดพวกสายต่างเนี่ย
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคุณผู้ชม
ตัดแล้วคำถามก็อ้าวแล้วยังไงต่อล่ะ
คือเขาเอาสายตรงนั้นมาเชื่อมให้ลอดใต้สะพาน
ก็แปลว่าการใช้งานของสายพวกนี้
ยังใช้งานได้ปกติเพราะว่ามันเชื่อมลอดใต้สะพานแล้ว

ก็จะเปิดอย่างเป็นทางการ ยี่สิบสาม สิงหาคม

แต่ไม่ต้องกลัวใช่ไหมอันตรายจากสายไฟด้านล่าง

เขาก็จะประสานหน่วยงานต่างนะครับ